คุณผู้ชมคะจากเรื่องบ่อนการพนันดูเรื่องนี้หน่อย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันวันนี้ก็พาดหัวตัวใหญ่ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะคะ
ยานรกทะเลทรายจริงอันนี้มันขยายผลมาจากเคนมผง
ตอนนี้มันกลายมาเป็นหลายชื่อแล้วนะคุณทัศนัย
นอกจากเคทะเลทรายมันยังมีพวกแบบเคค็อกเทล
คือมันเปลี่ยนไปตามลักษณะของการเสพ

ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวมาตรวจสอบมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
เพราะว่าจะให้ดูภาพเมื่อวานนี้ค่ะ
คือญาติรวมถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
ก็ทยอยเดินทางไปรับศพกันแล้วภาพบรรยากาศมันก็น่าสะเทือนใจอะค่ะ
นี่ที่สถาบันนิติเวชวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
นางคลองทรัพย์ เป็นแม่พร้อมด้วยพี่สาว
พี่สาวก็คือนางสาวอิสรีซึ่งเป็นพี่สาวของนางสาวกุ้ง
ผู้เสียชีวิตเดินทางมารับศพ
เช่นเดียวกันกับนางสาวพวงเพลน้าสาวของนายพารวย
หรือว่าในไอซ์ก็เดินทางมารับศพเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เราก็มีโอกาสได้คุยกับครอบครัวของนางสาวกุ้ง
ได้คุยกับพี่สาวพี่สาวบอกว่ากุ้งเนี่ยมีลูกสองคน
คือลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบกับลูกชายวัยเจ็ดขวบ
กุ้งเป็น พี อาร์ ตามสถานบันเทิงมาประมาณเจ็ดปีละ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่สาวเตือนเสมอ
อยากให้กุ้งเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่น้องสาวก็ไม่เคยเชื่อฟังเลยอันนี้เป็นข้อมูลที่พี่สาวบอกมา
ส่วนไปคุยกับคุณแม่บ้างคุณแม่ของนางสาวกุ้ง
คุณแม่บอกว่ารู้มาตลอดนะว่าลูกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
หลังจากที่ลูกหย่าร้างกับสามี
ลูกก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาตลอดเลย
แต่แม่ไม่รู้ว่าที่ลูกเสพมันชื่อว่าอะไรหรือเป็นตัวยาไหน
เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยนะคะแม่เคยพาลูกสาวไปบำบัดได้ประมาณสองเดือน
แต่ท้ายที่สุดกุ้งก็ยังหวนกลับมาเสพยาเสพติดอีกนะคะ
อันนี้ครอบครัวผู้สูญเสียครอบครัวหนึ่ง
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของนายพารวยหรือว่านายไอซ์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้นำศพมาตั้งส
วดบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดพร้าวแม่ของนายไอซ์ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าแม่แยกกับลูกอยู่ตั้งแต่เล็กๆแล้วเพราะว่าต้องไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
เนื่องจากสามีก็เสียชีวิตไปนานแล้ว
ส่วนลูกชายก็จะอยู่กับตายายมาตั้งแต่เด็กเลย
แล้วแม่บอกด้วยนะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่าลูกจะเสพยาเสพติดนะคะ
อีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของน้องมาย
ศพของน้องมายเนี่ยได้ทำพิธีชาปนกิจแล้วนะคะ
ระหว่างพิธีช่วงกล่าวถึงประวัติของน้องมายเนี่ย
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณผู้ชม
คือญาติของน้องมายเราเรียกว่าแม่กุ้งนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำท้วมหน่อยเนี่ย
คือนั่งอยู่ข้างแม่ของน้องมาย
ทีนี้เราเคยเล่าให้ฟังว่าแม่กุ้งเนี่ยเขามีสัมผัสพิเศษ อ๋อ
จำได้ใช่ไหมแล้วจู่แม่กุ้งเขามีอาการเปลี่ยนไป
คือไปจับมือแม่ของน้องมายแล้วก็กอดแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ
หลายคนก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าน้องมายมาเข้าร่างหรือเปล่า
มาเข้าร่างแม่กุ้งหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ครับ
ส่วนเรื่องของการกวาดล้างเครือข่ายเคนมผงอันนี้มันต้องกวาดล้างเลยนะคุณทัศ
มันต้องกวาดล้างเพราะว่ามันมันกระจายหลายพื้นที่ทั้งชั้นในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
มันเป็นแหล่งทั้งผู้เสพและเป็นแหล่งที่เอายามาพักแล้วก็กระจายต่อ
การกวาดล้างเนี่ยนะฮะพลตำรวจตรียงยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตอนนี้นะมันมีข้อมูลมาแล้วล่ะเรื่องของการแพร่ระบาดของยาเสพติด
โดยเฉพาะที่เราเรียกกันว่าเคนมผงแล้วก็เคทะเลทรายเนี่ย
มันมีพื้นที่หลักสองส่วนคุณผู้ชมก็คือพื้นที่แรกนะส่วนแรกกลางเมือง
นะก็คือพื้นที่สอนอวัดพระยาไกรและทุ่งมหาเมฆแล้วก็แถบแถบชานเมืองนะครับ
นี่คุณผู้ชมดูตามไปด้วยนะฮะส่วนที่สองปฐุมธานีกับนนทบุรี
แล้วก็ส่งต่อเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพกระจายต่อไปยังนักเสพนะฮะ
แถวสายไหมก็ดีสุทธิศาลก็ดีโชคชัยก็ดีหรือว่าไปแถววัดพญาไก่ก็ดี
ตอนนี้มันมีข้อมูลหลายอย่างนะฮะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาพูดถึงเรื่องของสารเสพติดเนี่ยนะฮะเอาง่ายก่อน
ตอนนี้เรารู้จักกันสองตัวเคนมผงกับเคทะเลทราย
แต่ไม่ว่าเป็นสูตรไหนสารตั้งต้นมันคือยาเคก่อน
ใช่มันถึงเลขเคนำหน้าไงเคนมผงเคทะเลทราย นะฮะ
มันจะแตกต่างกันไปที่พวกรายละเอียดสารที่มันมาประกอบ
แล้วแต่ว่าจะผสมอะไรบางสูตรสองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วก็วิธีการเสพ
แต่ผลมันไม่ว่าจะผสมอะไรก็ตามผลมันชัดมันเร็ว
หนักสุดที่เราเห็นตามข่าวที่อ่านมาเมื่อกี้คือก็มีคนตายจากการเสพนะฮะ
รู้จักง่ายก่อนว่ามันต่างกันยังไง
เคนมผงลักษณะมันก็ตามชื่อมันเป็นผงคล้ายกับเป็นเกร็ดแบบผงชุรส
เป็นนมผงอะไรอย่างเงี้นะฮะมันมีส่วนผสมของยาเคก่อนสารตั้งต้น
ผสมเฮโรอีนแล้วก็เม็ดแอมเฟตามีนก็คือยาบ้าผสมสามตัวไปมันจะละเอียดละเอียดเหมือนนมผงก็เรียกว่าเคนมผง
อีกตัวหนึ่งคือเคทะเลทราย มันคือเอายาเคผสมกับไดแอมเฟตามีน
อันนี้ ขออภัยยาเคกับไดอาซิแพมนะอันนี้คือส่วนผสมของเคทะเลทราย
อาซีแพงมันคือยาที่ใช้ระงับเรื่องของความวิตกกังวลความเครียดกินแล้วจะหลับสบายอะไรแบบนี้
ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายลงช่วยแก้อาการชักเกร็งแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้ามันกินผสมกับยาเสพติดกับยาเค
มันจะเกิดผลข้างเคียงเรียกว่าโอเวอร์โดสทำให้ร่างกายมันมีเอฟเฟกต์ชักเกร็งหลอน แล้วก็ถึงขั้นรุนแรงถึงขั้นกับหมดสติ
แต่ไอ้เคทะเลทรายเนี่ยมันหนักกว่าเคนมผงหลายเท่าตัวนะ เออ ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าเคทะเลทรายเนี่ยนะจริงๆเข้ามาในไทยของเราเนี่ยคุณผู้ชมคือทีมข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เคยใช้ยาเสพติด
อืม เขาบอกกับทีมข่าวของเราเลย พูดถึงเคทะเลทรายเนี่ยนะต้นกำเนิดจริงๆอะมันมาจากแอฟริกา อ๋อ

ทีนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าพอของมันขาดอะคุณทัศนัย
เขาก็เลยผลิตอะไรขึ้นมาทดแทนก็ผลิตยาเสพติดชนิดนี้ขึ้นมาแทน
แต่แต่มันตายเร็วกว่าค่ะเออตายเร็วกว่ารุนแรงกว่า
เพราะมีส่วนผสมของสารเคมีที่มันเยอะกว่า
เขาบอกเราว่าจะอยู่แถวย่านอ่อนนุษย์รวมถึงฝั่งทนที่เป็น ผงชูรสนะครับ

ให้ข้อมูลมาแบบนี้เดี๋ยวลองฟังจากปากเขาหน่อยค่ะ
มันแบบว่า มันเป็นเหมือนผงชูรสนะครับ

แล้วก็มันแบบว่า มัน มันสกปรกอะมันไม่ไม่น่าลองอะ
แบบว่าสารพวกสารเคมีสารอะไรอย่างเงี้ยครับมันเยอะครับ
นี่แหละค่ะแต่ว่าเรื่องของการขยายผล
เขามีข้อมูลมีข้อมูลมานะ
บอกว่าผู้ผลิตเนี่ยคือตอมิคาโดะ

คือสมาชิกของแก๊งมิคาโดแล้วแก๊งเนี้ย
เขาจะรู้จักกันในวงการรถแข่งค่ะ
รถบิ๊กไบท์ที่เป็นบิ๊กไบท์แข่งหรือว่ารถยนต์ที่แข่งเนี่ย

แล้วการผลิตจะอยู่แถวสายไหม
เนื่องจากตอมิคาโดะเนี่ยนะอาศัยอยู่แถวสายไหม
แล้วก็มีข้อมูลมาอีกด้วยบอกว่าแก๊งสมาชิก
แก๊งมิคาโดะเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับรถ
มีอะไรบ้างซ่อมรถแบบนี้แต่งรถแบบนี้
หรือแม้กระทั่งคาแคร์นะคุณล้างอัดฉีดเนี่ย
แต่เปิดธุรกิจพวกนี้ไว้งั้นแหละเพื่อเป็นการบังหน้า
แต่ว่ารายได้หลักจริงไม่ใช่แต่งรถ
ไม่ใช่ร้านคาแคร์ไม่ใช่ร้านซ่อมรถ
รายได้หลักจริงมาจากเรื่องของยาเสพติด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องขยายผลต่อไปนะคะ
เพราะว่าทางเรื่องนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้เปิดเผย
ถึงความคืบหน้าคดีเคนมผง
บอกว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตเก้าราย

อันนี้คือมันต้องแยกตามพื้นที่นะคะ
แล้วที่เหลือกลับบ้านได้แล้ว
นอกจากนี้ในพื้นที่ของสพบางบัวทองนนทบุรี

ดังนั้นรวมผู้เสียชีวิตจากการเสพเคนมผง
เท่าที่ตำรวจยืนยันตอนนี้คือสิบราย
แล้วล่าสุดก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
ก็คือในพื้นที่สนวัดพญาไกรสี่ราย
ส่วนในพื้นที่สอนอสุทธิศาลเนี่ยจะมีความคืบหน้าในวันสองวันนี้
ส่วนสนโชคชัยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้อง
คือที่จับมาได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ค้ารายย่อย
ผู้ค้ารายกลางยังสาวไม่ถึงต้นตอรายใหญ่ไง
นักข่าวได้มีโอกาสไปถามคุณแม่ผู้เสพ
คนหนึ่งที่เสียชีวิตเขาบอกว่าคือลูกสาวแต่ก่อนเคยหน้าตาดี
แต่มีปัญหาทำให้รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไป
เป็นถึงพี่ตรงพิตตี้นะพอมีปัญหาก็เลยไปพึ่งเรื่องของยาเสพติด
เพื่อทำให้ตัวเองลืมความทุกข์มีความสบายใจ
สุดท้ายก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เสียชีวิตเลย ค่ะ
อย่าไปพึ่งมาเลยดีกว่ากับเรื่องของยาเสพติดนะครับ
มันไม่เคยทำประโยชน์ให้กับใครทั้งนั้นนะฮะ